คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของความแปลกความไม่เหมือนใคร

ต้องเป็นเค้กที่หน้าตาแบบแปลก

ลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะจนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวหวานอย่างเค้กกันสักหน่อย
พูดถึงเค้กก็ต้องนึกถึงสีสันสดใส
แต่เค้กที่เรารวบรวมมาฝากวันนี้นั้น

ว่าแต่มีเค้กอะไรบ้างไปดูกันจ้า
เริ่มกันที่เค้กเห็บหมา
ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนนะ
ที่แรกและที่สุดของประเทศไทย

เค้กสุดแปลกแหวกแนวจากร้านเวทมนต์
คาเฟ่ชื่อดังในจังหวัดสกลนคร
ซึ่งทางร้านออกแบบหน้าเค้กงานละเอียดสุด
หลายคนเห็นแล้วถึงกับอึ้ง
เจ้าของร้านเวทมนต์บอกกับทีมข่าวว่า
แรงบันดาลใจในการทำเค้กสุดแหวกแนวนี้
เกิดจากตัวเขาที่เปิดคาเฟ่
และอยากทำสินค้าที่เข้ากับคอนเซ็ปต์ร้าน
ซึ่งที่ร้านก็ขายของแปลกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้เคยขายโมเดลเห็บและกระเป๋าคางคก
จึงคิดว่าจะลองเอามาทำเค้กขายในร้านดู
และลองโพสต์เฟซบุ๊คของทางร้าน
เปิดพรีออเดอร์ขายในราคาก้อนละสองร้อยเก้าสิบบาท
จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ตอนนี้มียอดจองมากมาย
สำหรับเค้กไข่เห็บด้านในจะเป็นบัตเตอร์เค้กและบัตเตอร์ครีม
รสชาตินุ่มหอมละมุน
สอดไส้สตอเบอรี่สีเข้มแทนเลือด
เวลาลูกค้าตัดเค้กออกมาจะได้ฟิลแบบเลือดแตกลาวา
พร้อมไข่เห็บที่ทำจากบุกแก้ว
จะทำให้รสชาติกรุบเวลาเคี้ยวในปาก
นอกจากเค้กเห็บหมาแล้วทางร้านยังมีเค้กคันคาก

ราคาจะสูงกว่าเค้กเห็บหมาอยู่ที่ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทจ้า
เก๋ขี้ขันทากะเวอร์มาก
หอม อืม น่าทานไหมล่ะคุณผู้ชม
มันช่างดูไม่เหมือนเค้กแต่เหมือนขี้คางคก

ทั้งรูปร่างและ texture ต่างๆทั้งหมดของมันคือได้
โดยเฉพาะตรงตะปุ่มตะป่ำตามลำตัวเฮ้ย
แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคนรีวิว
รีวิวได้เข้ากับบรรยากาศร้านสุดๆดูเป็นตาย่านคัก
ซึ่งเค้กคางคกนั้นจะเป็นเค้กบัตเตอร์ทั้งชิ้น
จะหอมช่ำและตกแต่งด้วยสีสันสวยงาม
ด้านเจ้าของร้านคุณชะลิดกุลสาลีเขามาทำให้ดูเลย
การทำของเขาดูปรานีตมาก
และความแปลกของเค้กร้านนี้เขายังไม่หมดเพียงเท่านี้
เขายังไปต่อด้วยการทำเค้กตุ๊กแก่มาเสิร์ฟลูกค้าอีกแล้วจ้า
โอ้โหเห็นแล้วต้องบอกเป็นภาษาอีสานเลยว่า

มันเหมือนตุ๊กแก่จริง
ซึ่งต้องขอชื่นชมไอเดียและฝีมือของคนทางร้านจริง
จากใจเลยที่รังสรรเค้กสัตว์ที่ดูน่ากลัว
ให้เหมือนจริงขนาดนี้
และทางร้านเขาประนีตในการทำมาก
ส่วนเทคเจอร์ของตุ๊กแกก็คือใช่เลย
ตรงที่เป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยมันทำให้สมจริงมากๆ
สำหรับเค้กตุ๊กแก่ทางร้านเปิดรับออเดอร์ตัวละแปดร้อยเก้าสิบบาท
ที่ขายในราคานี้เพราะดีเทลน้องเยอะมาก

อีกทั้งทางร้านยังใจดีแถมอุจจาระน้องตุ๊กแก่
ที่เป็นช็อกโกแลตให้อีกด้วย
ถือว่าคุ้มสุดไปเลยล่ะจ้า
และล่าสุดเขาผุดสัตว์ตัวใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว
โดนใจคนชอบของแปลกมากกับเค้กตัวเงินตัวทองครับผม
เรียกได้ว่าเจ้าของร้านตั้งใจทำสุด
เจ้าตัวนี้ใช้เวลาไปห้าชั่วโมง
สวยงามสมใจสายแปลก
สำหรับรสชาติก็เป็นพีนัทบัตเตอร์
ราคาความยาก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทจ้า
ทางทีมงานต้องขอชื่นชมในความตั้งใจ
และความคิดสร้างสรรค์ด้านการขายแบบนี้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ที่เพจเฟซบุ๊ก